ต่อกันที่หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่านะคะนิชคุณค่ะ
ใครก็รู้ดีนะว่านิชคุณขึ้นชื่อมากเลยเรื่องห่วงน้องสาว
แต่ล่าสุดเชอรีนค่ะมีการประกาศลงไอจีแล้วนะคะ
ว่าคนนี้แหละแฟนฉันเออนะคะไม่รู้ว่าพี่ชายเนี่ย
ว่ายังไงจะห่วงหรือเปล่านะคะยอมเปิดไฟเขียวเลยไหม
แววมาว่าหวงหนักนะคะถึงขั้นให้ส่งบัตรประชาชนของฝ่ายชายมาให้ดูด้วยนะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะเรื่องนี้จะมีมูลความจริงหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
ถ้าสมมุติเขา happy ก็ก็ดีครับผมแต่ก็ต้องขอ ที่อยู่แล้วก็แบบ
เบอร์บัตรประชาชนของผู้ชายคนนั้นด้วย เขาส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว
ดูเขาก็น่ารักกันดีครับผมก็ถ้าเขา happy ผมก็ happy อย่างที่บอก
จริงเคยเจอแล้วครับเคยเจอเขามาดูคอนเสิร์ตผมที่ญี่ปุ่น
เคยเจอเขาเป็นคนน่ารักดีก็ถ้าเขา happy ผมก็ happy ครับผม
เขาก็โตแล้วอะไม่ใช่แบบสิบสองสิบสามใช่ไหมครับ
ก็ต้องปล่อยให้เขามีชีวิตของเขาไม่ถึงกับไฟเขียวครับ
แต่ก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหม แต่นั่นคือหัวใจของเขา
เราห้ามเขาไม่ได้ก็คือต้องคอยดูแลเขาอยู่
เขาบอกว่าน้องโตแล้วนะยังขอเช็คบัตรประชาชนแฟน
เออนะคะก็อยู่ห่างอย่างหัวแล้วกันนะคะคุณพี่ชายค่ะ
ส่วนข่าวที่แววมาว่านิชคุณได้มีโอกาสร่วมเล่นภาพยนตร์ค่ะ

เจ้าตัวบอกว่าเรื่องนี้ก็มีนักแสดงหลายคนทีเดียว

แฟนคนไทยได้ชมแน่นอน
คือจริงไม่ได้เล่นด้วยกันนะฮะ
แต่คือแบบเพราะว่ามีนักแสดง

คือผมเจอแค่ประมาณสองสามคนเอง
เล่นเป็นบทอะไรเป็นใครผมบอกไม่ได้นะ
อยากบอกคันปากมากเลยแบบ

ส่วนผลงานที่ไทยค่ะเจ้าตัวบอกว่าเร็วนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ
จะมีคอนเสิร์ตเดียวแล้วก็ยังมีอีกหลายโปรเจกต์เลยที่รอเจาะคิวอยู่
ซึ่งปีนี้ค่ะแฟนชาวไทยได้เจอหน้ากันบ่อยแน่นอนนะคะ
อาจจะคอยดูแล้วกันนะคะ
ดีใจจังเลยที่เจอนิชคุณด้วยนะคะแฟนๆเนี่ยรอเกาะขอบเวทีเลยจ้ะ ใช่ค่ะ